ช่วงเวลาสักเดือนมีนาคมเมษายนจริงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นหน้าร้อน
แต่เป็นช่วงที่ต้นไม้ดอกไม้ชอบนะคะ

ถูกต้องแล้วก็เป็นช่วงที่ดอกไม้เนี่ยผลิบานสวยงาม
ที่ประเทศเนเทอร์แลนด์เองเนี่ยเขาจะมีการจัดขบวนพาเรทดอกไม้
แน่นอนทางประเทศไทยเราก็ส่งตัวแทนไปร่วมด้วยนะคะ
ก็จะมีขบวนรถบุพชาติเข้าไปร่วมเทศกาลนี้ด้วย
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สามแล้วแล้วคุณดูสิเขาจัดขบวนสวยไหม
ในขบวนเนี่ยนะคะก็จะมีรูปนกยูงธงชาติไทยพญานาควัดอรุณราชวรารามยักษ์

ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ
โดยบรรยากาศของขบวนรถจะแสดงออกถึงความสุขความสนุกสนาน
ความรักแล้วก็ความสามัคคีของคนไทย

แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเม็ดเงินด้านการท่องเที่ยวให้สะพัดเข้ามาในประเทศไทยด้วย

จะมีขบวนพาเรทที่มีรถร่วมขบวนห้าสิบคัน
ถูกตกแต่งไปด้วยดอกทิวลิปแล้วก็ดอกไม้สดหลากหลายพันเลยค่ะ

น่าจะมีผู้เข้าร่วมชมขบวนรถหลายแสนคนเลย
งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบหก เมษายน
ความเป็นไทยไปที่ไหนนะต่างชาติก็ชื่นชม
เขาไม่ได้เคยเห็นความสวยงามแบบ

เป็นช้างเป็นนางรำเป็นชุดไทยอย่างนี้